ไปดูเหตุการณ์ที่สุราธานีค่ะมีผู้ชายคนนึงเขาจะไปเลี้ยงฉลองวันเกิด
เดี๋ยวนี้คนเลี้ยงฉลองวันเกิดเนี่ยบางทีปิดผับเลี้ยงบ้าง
ไปเลี้ยงในสถานบันเทิงบ้างหนุ่มคนนี้ก็เหมือนกันนะคะ
เลี้ยงที่สถานบันเทิงก็มีเพื่อนไปกันเยอะ
พอสักพักเริ่มดึกเนี่ยมีรุ่นพี่ของเพื่อนโทรมาบอกว่า
ขอมาแจมด้วยได้ไหมไม่รู้จะ ไปกินเหล้าที่ไหน ก็มามาโดยที่เจ้าของงานเนี่ยยังไม่รู้ แล้วปรากฏว่าทำทีจะไปจีบผู้หญิงโต๊ะข้างๆ เจ้าของงานเห็นเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมันดูไม่ค่อยโอเคอะ ก็เลยไปเตือนไปเตือนดีๆนะแต่กลายเป็นว่าไม่พอใจกันมีปากมีเสียงกัน ค่ะ อ๋อค่ะ อืม
ผับเลิกออกมาหน้าผับเท่านั้นแหละค่ะ
ล็อกคอคุยตัวต่อตัวต่อยกัน
แล้วฝ่ายรุ่นพี่นั่นน่ะนะหยิบปืนขึ้นมายิงใส่เจ้าของงานหมดแม็กซ์เลยค่ะ
เข้าสีข้างซ้ายเขาบอกว่าไตทะลุม้ามทะลุปอดเลือดออก
อาการสาหัสเลยนะคะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ลานจอดรถหน้าสถานบันเทิงที่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตีสามเช้าวันที่ยี่สิบหกธันวาคมค่ะ คนเจ็บที่เป็นเจ้าของงานวันเกิดเนี่ยก็คือนายปนวัฒน์น้อยโพงามหรือว่าเกียร์อายุสิบเก้าปีนะคะ
ส่วนคนยิงเป็นรุ่นพี่ชื่อว่านายนิกอืมเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
คนเล่าให้ฟังคือในกลองในกลองเป็นเพื่อนกับเกียร์นะ
ก็บอกว่าเกียร์เนี่ยเดินทางมาจากอำเภอพุนพินเลยนะ
ตั้งใจมาฉลองวันเกิดครบสิบเก้าปีที่สถานบันเทิงแห่งนี้แหละ
ก็ชวนเพื่อนกันมาสิบคนมาถึงร้านก็สั่งอาหาร
สั่งเครื่องดื่มตามปกติสั่งเหล้าสั่งอะไรกันนะคะ
ประมาณห้าทุ่มกลุ่มของนายนิกคือเป็นรุ่นพี่ของเพื่อนในเกียร์เนี่ย
มาหาเพื่อนบอกว่าขอมาแจมขอมาดื่มด้วยได้ไหม
ไม่รู้จะไปดื่มที่ไหนแล้วเพื่อนของเกียร์คนนี้ก็ตอบไปว่า
เออมาเลยพี่แต่ไม่ได้บอกให้เกียร์รู้นะ อืม
ตกปากรับคำเอง ซึ่งนายเกียร์เองไม่รู้เลยว่ากลุ่มของนายนิกจะตามมาสมทบ
ไปครึ่งชั่วโมงมาเลยค่ะมากันเจ็ดแปดคนเป็นผู้ชายล้วน
ก็แยกไปนั่งโต๊ะใหม่เปิดโต๊ะใหม่ที่อยู่ใกล้กับโต๊ะของนายเกียร์นี่แหละ
ระหว่างสังสรรค์กันแหมมันถูกใจผู้หญิงโต๊ะข้างสวยอะเนี่ย
ก็เดินมาจีบเดินมาคุยในเกียร์เห็นแบบนั้นก็รู้สึกว่า
เขาเป็นเจ้าของงานก็ไม่อยากให้มันเกิดอะไรอย่างนี้ขึ้น
มันดูไม่ดีเดี๋ยวมันจะบานปลายเดี๋ยวไปมีเรื่องกับเจ้าถิ่นขึ้นมาแล้วยุ่งเลย
เพราะว่าเขามาจากภูนพินไงก็เดินมาเตือนในนิกบอกว่า
พี่อย่าไปยุ่งเลยไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างนี้
ในนี้ก็คงเมาได้ที่มาแล้วล่ะก็ไม่พอใจ
นายนิกไปกระซิบข้างหูเกียร์ว่าไงรู้ไหมคะ
บอกว่ามึงมายุ่งอะไรอยากตายเหรออืม
รู้ไหมใครที่มีเรื่องกับกูกูเอาถึงตายทุกคนโอ้โห
เนี่ยกระซิบข้างหูเกียร์แบบเนี้ยค่ะเกียร์บอกเออไม่เอาดีกว่า
เดินกลับโต๊ะเลยไม่อยากมีปัญหาทีหลังแต่ทีเนี้ย
พอร้านปิดเดินออกมาถึงหน้าร้านพร้อมกัน
กลุ่มในนิกเนี่ยเดินเข้ามาในนิกเดินเข้ามาล็อกคอเกียร์แบบนี้เลยค่ะ
บอกเฮ้ยไปคุยกันหน่อยสิเรียกไปคุยกันตัวต่อตัว
มีเพื่อนของนายนิกยืนถือขวดเบียร์ล้อมหลังอยู่อยู่ด้วยล้อมหลังในเกียร์อยู่ด้วยค่ะ
เกียร์เห็นท่าไม่ดีก็เลยเปิดฉากต่อยหน้านายนิกไปทีนึง
เท่านั้นแหละค่ะ ต่อยเข้าไปปุ๊บนายนิกควักปืนออกมาเลย
ควักปืนที่พกติดตัวมาด้วยแล้วกราดยิงหมดแม็กซ์นับนับดูน่าจะประมาณเก้านัดได้ค่ะ
มีกระสุนพุ่งเข้าสี่ข้างในเกียร์แล้วกลุ่มในนิกเนี่ย
ก็วิ่งไปที่รถของตัวเองแล้วก็ขับหลบหนีไปเลย
ของเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงแล้วเขาก็แบบขอขอมากินด้วยอย่างเงี้ย
เหมือนกับโดนไล่มาจากร้านเหล้าอีกร้านนึงนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับ
เห็นว่าประมาณแบบว่าแบบเรื่องผู้หญิงนะครับ
เหมือนเขาพยายามจีบผู้หญิงที่ว่าโต๊ะข้างครับ
แต่ก็ผู้ที่ถูกยิงเนี่ยเขาก็เข้าไปแบบ
เหมือนกับเป็นเพื่อนของเขาเขาก็แบบไปกันออกให้ประมาณนี้ครับ
มีการข่มขู่กันในร้านด้วย ว่าถ้ามีปัญหาเขาอะ เขาจะยิงตายหมด
เขาพูดอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าเกียร์มันเข้าใจผิดหรือว่าอะไรเปล่าครับ
เพราะว่าเกียร์มันก็เข้าไปต่อย ตอนนั้นเขาก็ได้ เขาก็ได้ชักปืนออกมายิงเลย
ในเกียร์ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะซึ่งคุณหมอเนี่ยต้องประเมินสถานการณ์วันต่อวันเลย
เพราะว่าแผลเนี่ยคือไตกับม้ามเลือดยังออกอยู่แต่เบื้องต้นพ้นขีดอันตรายแล้ว
แต่แพทย์ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะเพราะว่าเลือดที่ไหลในช่วงม้ามเนี่ย
มันเสี่ยงที่จะเกิดภาวะติดเชื้อได้ตลอดเวลาเลย

ก็อุตส่าห์เดินกลับมาที่โต๊ะเพราะไม่อยากจะบานปลาย
เขาเห็นท่าไม่ดีเขาก็เลยเปิดฉากต่อยไปหนึ่งหนึ่งหมัด
อยากขอความเป็นธรรมด้วยอยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการแบบตรงไปตรงมาด้วย
ญาติญาติเป็นนักการเมืองท้องถิ่นด้วยเขากลัวคดีจะไม่คืบหน้าค่ะ
เขาก็ชักปืนออกมาแต่ว่าเขาจะยิงเพื่อนผมอีกคนนึงแต่ว่าไม่ได้ปลดเซฟเลยยิงไม่ออก
แล้วตอนแรกเขายิงมาที่รถสองนัดก่อน
แต่เหมือนเพื่อนผมคนที่โดนล็อกคอ เขาบัดบัดมือออกแล้วก็มันเลย กดกด safe แล้วกด auto แล้วก็กาดเลย

ครับเนี่ยไปกัดน้องนะไปกัดน้องน้องโดนด้วย น้องสาวมาห้าม
เหมือนเขาจะทำอะไรผู้หญิงแล้วผมเลยเข้าไปดู ทำอะไรผู้หญิงยังไงคือเหมือนเข้าไปจีบไปคุย ครับเลยเข้าไปดู
สำหรับทางคดีเนี่ยนะคะตำรวจสภเมืองสุราธานีบอกว่า
หลังเกิดเหตุพ่อในนิกพานายนิกมามอบตัวแล้วนะ
แล้วก็ขอประกันตัวไปต่อสู้คดีในชั้นศาลแล้ว
ซึ่งคดีนี้พนักงานสอบสวนพาตัวนายนิกไปชี้จุดเกิดเหตุแล้วด้วยค่ะ
นายนิกอ้างแบบนี้บอกว่าตอนที่เขายิงปืนใส่กลุ่มในเกียร์เนี่ยเพราะเขาเห็นว่ากลุ่มในเกียร์ทำท่าจะควักปืนออกมายิงใส่เขาก่อน
เขาก็เลยชิงควักปืนยิงซะก่อนเลยซึ่งเรื่องนี้นายนิกก็ปฏิเสธบอกว่าเขาไม่มีปืน
กลุ่มเขาไม่มีใครมีปืนเลยอันนี้ก็เป็นหน้าที่ตำรวจต้องไปสืบสวนแล้วนะคะ
ซึ่งเขามีการตรวจสอบคาบเขม่าวดินปืนของกลุ่มในเกียร์
ปรากฏว่าผลตรวจออกมาไม่มีใครมีเขม่าวดินปืนเลยด้วย
พนักงานสอบสวนก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาในนิกเป็นข้อหาพยายามฆ่า
แต่ในนิกปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและบอกว่าขอให้การในชั้นศาลเท่านั้นนะคะ
เวลาไปดื่มเหล้าอย่างเงี้เนอะแล้วมันก็จะมีเรื่องมีราวแล้วยิ่งถ้าแบบ
พกปืนมีปืนด้วยอะ เรื่องมันยิ่งบานปลาย คุณ ผู้ชม
คอมเมนต์มาว่าไงรู้ไหมบอกว่าโอ้โหเห็นแบบนี้แล้วน่ากลัววันเกิดปีหน้าเลี้ยงน้ำขิงดีกว่า
ดีค่ะดีดีกว่าค่ะกินน้ำขิงกันดีกว่า
น้ำขิงกินน้ำเต้าหู้ดีกว่า จริงจริง